ข่าวนี้ฉันจะไม่ใจเย็นแล้วมันเทศกาลงานแต่งหรือยังไงกันนะคะ
เมื่อวันก่อนนะคะสองวันก่อนเนี่ยเพิ่งยินดีกับสาวจ๊ะจ๋าพิมรตาไปนะจ๊ะ
มาวันนี้ล่าสุดผู้โชคดีได้แก่นักร้องสาวน้ำชาชีรณัฐคนนี้นี่เองนะจ๊ะ
ก็หวานใจรุ่นพี่นอกวงการค่ะดรวาวค่ะ
เพิ่งจะคุกเข่าขอแต่งงานริมทะเลเมื่อวานนี้นะ
ท่ามกลางกลุ่มเพื่อนซีที่อยู่ร่วมวินาทีหวานกันหลายคนเลย
งานนี้บอกเลยว่าเป็นเซอร์ไพรส์ชนิดที่สาวน้ำชานะคะไม่ทันได้ตั้งตัวจริง
ทำเอาปลื้มสุดจนน้ำตาไหลนะคะพร้อมกับอวดแหวนเพชรเม็ดเป้งเลยนะ
เป็นเครื่องการันตีว่ามีคนตรีตาจองแล้วนะจ๊ะ
บันเทิงไทยรัฐค่ะขอร่วมแสดงความยินดีกันด้วยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
จากคุณเพื่อนสนิทคุณแพงขวัญข้าวนั่นเองนะคะ
ก็ไปคุกเข่าขอแต่งงานกันที่ริมทะเลนู่นจังหวัดพังงาเลยนะคะ

คือแบบเป็นจังหวะที่คุณน้ำชาเนี่ยไม่รู้ตัวเลยจริง

คือแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนไม่ได้มีการเตรียมมา
เรตี้จริงนะจ๊ะน้ำตาโอ้เออนะคะยินดีด้วย